อีกหนึ่งคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียโด่งดังไม่แพ้กันนะคะ
ก็คือกรณีที่เสียขับรถเบนท์ชกหน้าชาวต่างชาติ
ก็ล่าสุดนี้นะคะคนขับรถเบนท์ก็ได้ไปให้การกับตำรวจแล้ว
แล้วก็บอกว่าถูกฝรั่งนั้นชกก่อนนะคะ
แต่ว่าหลบทันก็เลยชกสวนกลับไป
ภาพจึงปรากฏตามที่เป็นข่าวตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายทันทีค่ะ
นายมรกฏวิพากรอายุห้าสิบปีอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ
ได้เดินทางไปพบกับตำรวจซึ่งนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ
ที่มีการถ่ายแล้วก็แชร์กันเอาไว้
ทางด้านร้อยตำรวจโทยิงหัทยาสัมมารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง
หลังจากที่มีการก่อเหตุชกหน้าคู่กรณี
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็คือนายโรแลนด์แฮเตอร์คาน

เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาบนถนนสุขุมวิทกลางเมืองระยองค่ะ
มีการถ่ายคลิปนี้แล้วก็เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าคนไทยทำร้ายฝรั่ง
การเดินมาการเดินทางมาของนายมรกฏในครั้งนี้นะคะ
เป็นไปตามคำสั่งของพนักงานสอบสวนที่เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ
โดยมีนายโรแลนด์แฮเตอร์คานอายุ หกสิบแปด ปี ชาวเบลเยียม ฝรั่งเยอรมัน
พร้อมด้วยภรรยาก็คือนางอัชราวดีแฮเตอร์คานเดินทางมาชี้ตัวคู่กรณีนะคะ
ตำรวจได้สอบปากคำอยู่นานนับชั่วโมงจึงอนุญาตให้ทั้งสองฝ่ายนั้นกลับบ้านได้
ก่อนกลับนายมรกฏได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นว่าถูกนายโรแลนด์นั้นชกก่อน
แต่หลบได้ทันเลยชกสวนกลับไปบ้างก่อนที่จะเดินออกไปจากโรงพัก
ขณะที่นางอัชราวรีบอกว่าขณะเกิดเหตุก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
และยืนยันว่าตัวเองกับสามีจะไม่ยอมรับค่าเสียหายและไม่ยอมความใดๆ
ทั้งสิ้นยืนยันว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นนั้นตำรวจโรงพักเมืองระยอง
ก็แจ้งข้อหานายมรกฏทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคำให้การของนายมรกฏที่อ้างว่าถูกทำร้ายก่อนนั้น

ตำรวจก็จะได้เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อไปค่ะ